บอกถูกคู่อริทำร้ายค่ะพี่อุ๋ย

เอามีดดาบฟันอาการปางตายนะคะ

ผู้ก่อเหตุยังใช้ชีวิตแบบโอ้โหสุขสบายมาก

คือคุณผู้ชมต้องดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะนี่

ที่ตักคนซ้อนเหมือนมีมีดดาบวางอยู่
แล้วก็พอรถจักรยานยนต์

เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจสพนครชัยศรี

ว่าตามเรื่องให้หน่อยเพราะคดีมันไม่คืบ

โดนฟันเนี่ยโอ้โหเย็บไปห้าสิบกว่าเข็ม

ไปที่ตำบลศรีสะทองอำเภอนครชัยศรี

ไปคุยกับในเซนต์อายุสิบเจ็ดนะคะ
เขาให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น

โดนฟันตามร่างกายที่คอ

เย็บห้าสิบกว่าเข็มจริง

โดนฟันเข้าที่แขนสองข้าง
เย็บไปสิบเจ็ดเข็มค่ะใน
เซนต์บอกว่าภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ

อายุยี่สิบปีเป็นคนก่อเหตุ

ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ตามภาพ

ในดิวปาระเบิด
แล้วเอามีดดาบไปฟันค่ะ

นะคะก็เอาไม้ก๊อฟเก่า
หน้าบ้าน ยกแขนขึ้นมากันเอาไว้

แชทไปง้อแฟนเก่าอันนี้มีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะ ในเซนทักแชทไปง้อแฟนเก่าแต่ไม่รู้ว่าแฟนเก่ามีแฟนใหม่แล้วก็คือ ในดิว ในดิวใช้ เฟซบุ๊ก ของแฟนอะพิมพ์กลับมาต่อว่า ในเซนก็ไม่อยากจะมีเรื่องอะไร ในเซนเองก็ขอืม อโทษนะก็ไม่รู้จริงๆว่าแฟนเก่า มีแฟนใหม่ไปแล้วภาพซ้ายมือที่บอกว่าชื่อในดิวใช่ไหมคะคนก่อเหตุในเซนก็ขอโทษในดิวไปนะ

ง้อเพราะไม่รู้แ ต่ในดิวถึงขั้นโอ้โหจะมาฆ่ากันให้ตายแบบนี้เลยเซนต์มองว่ามันไม่แฟร์เลยนะเพราะว่าคดีมันไม่คืบผู้ก่อเหตุใช้ชีวิตอย่างสุขสบายยังไม่โดนจับยังไม่ถูกแจ้งข้อหาอะไรเลยด้วยซ้ำ ครับเคยทักไป มันไม่ยุติธรรมเลยพี่เพราะแบบว่า ก็คือ
ผมเจ็บขนาดเนี้ยครับแต่ว่าตำรวจทำอะไรกันอยู่ครับ แบบ ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วพอผมก็ใช้ชีวิตแบบระแวงอะพี่แบบผมจะไปเรียนอะไรเงี้ยก็ต้องแบบเลี่ยงอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหแล้วเหมือนกับว่าในดิวผู้ก่อเหตุตะโกนเลยนะตอนก่อเหตุอะกูจะฆ่ามึงให้ตาย
จากเรื่องแค่นี้จะฆ่ากันให้ตาย
ในเซฟอายุยี่สิบสองปีเป็นพี่ของในเซนต์นะคะบอกว่าวันเกิดเหตุนะคะ
ตัวเขากับในเซนต์พยายามจะป้องกันตัวพยายามจะต่อสู้พยายามจะคว้าอะไรก็ได้ใกล้ๆตัวเนี่ย
ป้องกันตัวแล้วสู้กลับไปแต่ปรากฏว่าในดิวเนี่ยค่ะโอ้โหไปแจ้งความกลับ
ก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่เรื่องสมัครใจทะเลาะวิวาสนะ
ทางฝั่งสองพี่น้อง คู่นี้ บอกว่า เขา ป้อง กันตัว จากใน ดิวนะ เพราะในดิว เป็นคน เริ่ม ก่อเหตุเห็นว่าก็มีรวมกลุ่มรวมแก๊ง ก็เห็นมีเพื่อนในแว้นแถวทางโน้นมี ถามว่า ทำไม ก็มี รวมตัว กัน นะครับ
เนี่ยวันก่อนญาติของในดิวกลายเป็นว่ามาเตือนพี่น้องคู่นี้ว่าระวังนะเดี๋ยวดิวจะกลับมาก่อเหตุอีก
ตำรวจไม่ดำเนินคดีกับในดิวแบบตรงไปตรงมาทำไมต้องกลายเป็นว่าโอ้โหในดิวมาหาว่าเป็นสมัครใจทะเลาะวิวาท เหมือนพวกผมไม่ใช่คนครับผมโทรไปถามว่าทำไมคดีช้าเขาบอกว่าทำคดีจับพม่าอยู่ผมก็งงครับคือตอนนี้ผมอยากให้จับมันเข้าคุกไปอะพี่ เอา
เรื่องถึงที่สุดครับพี่ เอาอย่างนี้ค่ะทีมข่าวของเราตามหาตัวในดิวให้นะคะ
คุณสุชาดาไปที่บ้านของในดิว
บ้านปิดเงียบไม่มีใครออกมาให้ข้อมูล
เพื่อนบ้านของในดิวบอกว่าอ๋อส่วนใหญ่วัยรุ่นกลุ่มนี้เขาก็ไปรวมตัวกันข้างนอก

ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงเพื่อนบ้านก็ไม่รู้เรื่องค่ะ

ว่าตกลงแล้วความคืบหน้าทางคดีมันถึงไหนแล้วเนี่ย
เจ้าของคดีบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
แต่ที่มันช้านิดนึงเนี่ยก็เพราะว่าเพิ่งได้รับใบรับรองแพทย์
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
เพิ่งได้รับใบรับรองแพทย์จากคนเจ็บตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ อืม อืม
เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งหลายเดือนแล้วเนอะ แต่ทีเนี้ยค่ะตำรวจบอกว่า
สอบปากคำสองฝ่ายแล้วเดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้
จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแต่ตำรวจใช้คำว่า
เรียกทั้งสองฝ่ายมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะพี่อุ๋ย
ตามที่อีกฝั่งเขาบอกว่าสมัครใจทะเลาวิวาส
เขาอ้างว่ามันเป็นเรื่องสมัครใจทะเลาะวิวาสอืม
ผู้สื่อข่าวของเราให้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะว่าตำรวจนายนี้
เป็นคนทำคดีในดิวตอนในดิวอายุสิบหก
เคยก่อเหตุแทงรุ่นพี่อายุสิบเจ็ดและรุ่นพี่เสียชีวิตนะอืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นปีหกสองนะคะแต่ตอนนั้นในดิวผู้ก่อเหตุอายุเพิ่งสิบหก
เป็นเยาวชนก็เลยไม่รู้ว่าในดิวถูกลงโทษอะไรยังไง
แล้วเนี่ยในดิวก็มาก่อเหตุในเหตุการณ์นี้อีกแต่ไม่แน่ใจว่าไปไปมามา
มันจะกลายเป็นสมัครใจทะเลาะวิวาทหรือเปล่านะคะ อืม